ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสพลูกแก่ได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บ้านหลังหนึ่ง
คือคนถูกยิงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะแต่โน่นหนีไปอยู่บนหลังคาบ้าน
คนยิงก็ยืนถือปืนไทยประดิษฐ์ที่ยิงอะยืนหน้าบ้านรอมอบตัวกับตำรวจ

ใช่ก็กระสุนเข้าท้องอะ
คนยิงบอกว่าผมไม่ไหวแล้วไอ้ผู้ชายคนที่ถูกยิงเป็นพี่เมียผมเอง
ชอบเมายาอารวาสพูดไม่รู้เรื่องชอบด่าทอคำหยาบคาย
เป็นการคว้าปืนยิงใส่เลยอะไอ้คนถูกยิงนู่นหนีไปอยู่บนหลังคา
มีดกับปืน ก็ต้องไปช่วยนำตัวลงมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ ครับ
นี่คือสภาพของนายพนมรูปสะอาดอายุสามสิบหกถูกยิงไปนัดหนึ่ง
กลางหน้าอกเลยนะคะแล้วหนีไปนู่นบนหลังคาเพื่อหลบค่ะ
ถูกนายทวีสอนกุลอายุสามสิบห้าปีใช้ปืนปืนลูกซองเบอร์ยี่สิบ
จ่อยิงนะคะ ที่เกิดเหตุบ้านเลขที่เจ็ดสิบทับสองหมู่เจ็ดค่ะ ครับ
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีหลังก่อเหตุนายทวีศักดิ
เป็นคนโทรแจ้งตำรวจด้วยตัวเองยืนถือปืนไทยประดิษฐ์เป็นลูกซองเบอร์ยี่สิบ
นะคะรอมอบตัวอยู่หน้าบ้านคนเจ็บเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิมูลนิธิ
เอาตัวนายพนมลงมาแบบทุลักทุเลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลมการรักษ์ค่ะ
นายทวีศักดิ์คนก่อเหตุบอกว่าเป็นไงเป็นกันยอมติดคุก
เพราะว่านายพนมเนี่ยเมายามากพูดจาไม่รู้เรื่อง
พูดด้วยดีก็เอะอะโวยวายหยิบมีดจะมาแทง
ตัวเองมีปืนก็เลยยิงใส่ไปนัดหนึ่งเลย
นายทวีศักดิ์บอกว่าวันนายพนมไม่ทำงานนะคะ
ขโมยของในบ้านไปขายขโมยไก่ชนของตัวเองตัวละเป็นพัน
ไปขายแลกยาบ้ามาเม็ดเดียวนายพนมเนี่ยมีพฤติกรรมที่ทนไม่ไหวจริงจริง
ตัวเองก็ทนไม่ไหวเพื่อนบ้านก็ทนไม่ไหว
พอไม่มียาเสพก็ตะโกนด่าทอคนโน้นคนนี้
โวยวายเหมือนคนสติไม่ดีอะค่ะ จนนอนไม่ได้ ครับ
นายทวีศักดิ์บอกว่าผมไม่ได้นอนมาสี่วันสี่คืนแล้ว
เพราะกลัวว่านายพนมจะมาขโมยของหรือมาทำร้าย
พ่อตาก็ยังเคยทำร้ายวันนี้เลยไม่ไหวแล้ว
เป็นไงเป็นการยิงใส่เลยค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปทางไหนเพราะว่าประตูห้องน้ำมันล็อกไว้
พฤติกรรมสุดทนจริงยอมรับผิด
เขาบอกด้วยว่าเสียดายที่ยิงไปแล้วมันไม่ตาย
โอ้โหขนาดนั้นเลยอะบอกโอ้โหคนแบบนี้น่าจะตาย
แต่อย่าเลยค่ะเดี๋ยวตัวเองก็ติดคุกนะ

ใช่ค่ะตอนนี้อาการยังสาหัสค่ะต้องผ่าตัดเอากระสุนออกจากกลางอกอะ